นะคะผู้ประกาศข่าวคนสวยคุณเรือนขวัญขุนวงของเรา
สำหรับพระเอกซุปตาแดนกิมจิคังดงวอนนะคะ
เขามาเมืองไทยมาโปรโมทผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่
แฟนจ๋าได้สบตากันแบบใกล้ชิดฟินสุด
ฟินขนาดไหนต้องไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เป็นพระเอกระดับต้นเลยของเกาหลีนะคะ

ขอต้อนรับนะคะคังดงวอนค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมช่วยคังดงวอนครับ

그런 영화입니다. ได้ข่าวว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ฉากบูก็มี ค่อนข้างที่จะเยอะ
Action ค่อนข้างที่จะเยอะ มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง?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

พัทยา ว้าว.

บอกลาแฟนๆหรือว่าพูดภาษาไทยให้ได้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะ

นี่ค่ะเป็นประโยคที่เราไม่ค่อยได้ยินกัน

วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคังดงวอนมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ โอ้โห สลังเฮมากเลยอะ
อะไรอร่อยทางดงวอนถาม หลายอย่างเลย
ทุกอย่างลองมาอยู่เมืองไทยสิแล้วจะติดใจ
นี่เหมือนเชิญชวนให้มากินอาหารไทยเอ๊ะหรือกินอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน